น่าจะเรียกว่าเป็นการเก็บตกการช่วยเหลือ
คุณอาคุณลุงคุณน้าคุณป้า
ที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่และคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ทำไมขนส่งรถติดยาวเลย
นึกได้วันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่ให้ทางโชเฟอร์แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค
อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปแล้วก็อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม
รวมถึงไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสาม
ให้มายืนยันสิทธิ์ที่กรมการขนส่งเพื่อที่จะรับเงินเยียวยา
ผมถึงเรียกไงเป็นคุณอาคุณลุงคุณป้า
คุณน้าคุณพี่ ในส่วนของผู้ขับขี่ที่อายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาก็มีการเปิดให้ทั้งแท็กซี่และพี่วินมอเตอร์ไซค
อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีขึ้นไป
กลุ่มนั้นจะอยู่ในมาตราสี่สิบเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ
แต่กลุ่มอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปก็เลยหลุดไงคุณ
เลยต้องมาลงทะเบียนในการรับเงินเยียวยาในรอบนี้นะฮะ

ก็คือแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ต่างใช่ไหมคะ
ซึ่งการเยียวยาครั้งนี้เนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามมติคอรมอ
จะช่วยเหลือพี่โชเฟอร์แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค
ที่อายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไปอย่างที่ดิฉันบอก

พี่พี่ค่ะยังคงแข็งแรงนะคะ
ถึงมาเนี่ยมายืนยันสิทธิ์มายืนยันได้
แล้วก็ต้องบอกก่อนนะการแบ่งกลุ่มการเยียวยา
เขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังดี
เพราะว่ากลุ่มแรกคือคนที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่
กับวินมอเตอร์ไซค์ที่ประกอบอาชีพใน สิบสาม จังหวัด

กรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานี
สมุทรสาครสมุทรปราการฉะเชิงเซาชนบุรีอายุทยา
แล้วก็สี่จังหวัดภาคใต้คือ นราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาครับ
อันนี้รอบแรกเลยที่รัฐประกาศออกมา
เพราะว่าเป็น สิบสาม จังหวัดที่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า หนัก
ในช่วงระยะที่มีการประกาศออกมาเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
ใช่ค่ะกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มแรกจะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยนะคะหนึ่งหมื่นบาทต่อคนเพราะว่า

เนี่ยจังหวัดที่ประกาศเพิ่มมาล็อตหลัง สิบหก จังหวัดเนี่ย
ก็มีพื้นที่กาญจนบุรีตากนครนายก
โคราชประจวบปราจีนเพชรชบุรีเพชรชบูรณ์
ระยองราชบุรีลบบุรีสิงห์บุรี
สมุทรสงครามสละบุรีสุพรรณบุรีอ่างทอง

โชเฟอร์แท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะจะได้รับในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคน
เอาง่ายก็คือกลุ่มหลังนี้ได้เดือนเดียว
กลุ่มแรกได้สองเดือนก็เลยรวมเป็นหมื่นนึง
ทีนี้ค่ะคุณสมบัติของคนที่จะได้รับเงินเยียวยามีอะไรบ้าง
ดิฉันบอกไปแล้วตอนต้นว่าจะต้องอายุเกิน หกสิบห้า ปีก่อนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมแล้วนะคะ
แล้วก็รถที่ใช้อยู่ทุกวันนี้รถที่ใช้ประกอบอาชีพเนี่ย
จะต้องจ่ายภาษีครบนะ แล้วต้องมีรายชื่อในฐานข้อมูลของทางกรมการขนส่งทางบกด้วย
แล้ววิธีการลงทะเบียนเนี่ยฟังให้ดีนะคะ
อย่าเพิ่งขับรถไปที่กรมการขนส่งทางบกเลยนะ

ผ่านทางแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเลยนะคะ
หรือว่าเว็บไซต์ของกรมการขนส่งก่อน
ทีนี้พอคุณจองคิวในระบบแล้ว
ก็จะต้องเดินทางไปลงทะเบียนยืนยันตัวตนด้วยตัวเอง

หรือว่าจะไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศก็ได้
ต้องไปภายในห้าพฤศจิกายนนี้
แล้วไปทำอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง

ก็คือจะต้องเอาใบคำขอเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือ
ใบคำขอนี้คุณผู้ชมไปรับได้ที่จุดลงทะเบียนได้เลย

ใบขับขี่รถสาธารณะ
บัตรประจำตัวผู้ขับขี่รถสาธารณะเอาไปด้วย
เอาเอกสารทั้งหมดนะคะแล้วก็ไปที่จุดที่ดิฉันบอก
ทีนี้พอดำเนินการทุกอย่างแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนรอรับเงินได้เลย
เขาจะจ่ายผ่านพร้อมเพลย์เฉพาะคนที่ผูกบัตรพร้อมเพลย์
กับเลขบัตรประชาชนนะคะจะแบ่งจ่ายเป็นสองรอบ
รอบแรกเนี่ยช่วงต้นเดือนพฤศจิกาก็คือ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกา
สำหรับรถจักรยานยนต์สาธารณะแล้วก็รถแท็กซี่ส่วนบุคคล
ส่วนรอบสองเนี่ยจะไปจ่ายช่วงปลายเดือนพฤศจิกาก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกา
อันนี้คือรถแท็กซี่ที่เช่าขับนะคะครับ
ย้ำกันแล้วกันว่าวันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายนนี้
ท่านต้องไปลงทะเบียนยืนยันตัวตน
กรมการขนส่งทางบกหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ
ภายในกรอบระยะเวลาประมาณสิบวันนี้นะครับ

นี่ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวท่านเองนะครับ
มาดูเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่กันบ้างนะครับ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับ
ก็มีทั้งสิ้น แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ แปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ สองร้อยหนึ่ง ราย แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบเอ็ด รายนะครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเราก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตวันนี้นะฮะก็ สี่สิบสี่ ราย
รวมยอดสะสมผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับ
ส่วนยอดการหายป่วยวันนี้นะฮะช่องสีเขียวเนี่ยนะครับ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
มาดูความคิดความเห็นของคุณหมอธีระวรัตนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ถ้ารวมกันแล้วมันต้องเอาตัวเลขสองอันมารวมนะฮะ
คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ราย ถือว่าสูงกว่าวันเดียวกันของเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ
คุณหมอธีระบอกแบบนี้คุณหมอยังบอกด้วยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นแค่ยอดที่รายงานทางการ
ขณะเดียวกันทั้งอเมริกาสหราชนาจักรและเยอรมนีเนี่ย
ซึ่งมีจำนวนการติดเชื้อใหม่ต่อวันก็สูงอยู่ในอันดับท็อปเทนของโลกเช่นเดียวกับไทย
ก็ล้วนแต่อยู่ในรายชื่อ สี่สิบหก ประเทศที่ประเทศไทยนั้นประกาศให้สามารถเดินทางเข้ามา
ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันเปิดประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัว
นี่บางคนอ่านโพสต์ของคุณหมอแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะ
คือคุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าดูเรื่องวัคซีนเนี่ย
อเมริกาอังกฤษฉีดครบไปเยอะแล้วตั้งแต่เมื่อหกเดือนที่แล้ว
ตัวเลขว่าฉีดไปใกล้จะครบหกเดือนมันมีความสำคัญยังไงคุณผู้ชม
มันสำคัญสิเพราะว่าระดับภูมิมันอาจจะตกลง
จนมันจำเป็นจะต้องได้เข็มกระตุ้นแล้ว
นี่แหละค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าโอ้โหพอเห็นข้อมูลตรงนี้
มันเป็นเดิมพันธุ์ที่สูงนะกับการเปิดประเทศของไทย
ถ้าเกิดว่าระบบคัดกรองของบ้านเราไม่ดีพอ
และจำนวนการติดเชื้อของแต่ละประเทศยังสูงอยู่
มันไม่ยากเลยถ้าเกิดเชื้อมันจะหลุดรอดเข้ามาถูกไหม
ดังนั้นค่ะสิ่งที่เราต้องระวังคือเราต้องระวังรอบด้านจริง
อันนี้ก็จะต้องระมัดระวังด้วย

นี่มันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดของคุณหมอนะคะ ครับ